มีคุณลุงอีกคนนึงอายุหกสิบสี่ปีคุ้มครั่ง
ประกาศเอาไว้ล่วงหน้าสามวันเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวทั้งหมด
แล้วอยู่มาวันหนึ่งดอดเข้าไปหลังบ้านเอามีดไล่แทงคนในบ้าน

หลานชายถูกแทงจนตายที่เหลือบาดเจ็บคุณผู้ชม
นี่ฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายของยี่สิบเมษายน
ที่บริเวณร้านขายดอกไม้สดแยกโรงเลื่อยถนนสุวรรณสอนที่สะแก้ว
ตำรวจสพเมืองสาแก้วรับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันแล้วมีคนทำร้ายร่างกายกัน
พอเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุมีมีดปลายแหลมที่ผู้ก่อเหตุใช้ตกอยู่
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคนบาดเจ็บรวมทั้งหมดมีสี่คน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและมีผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่หนึ่งคน
คือนายวิริยะเจริญยิ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายศักดินาเจริญยิ่งอายุหกสิบสี่ปี
มีศักดิ์เป็นลุงของผู้ตายแหละครับนะฮะซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นญาติกัน
อยู่บ้านเดียวกันเบื้องต้นทราบว่านายศักดินา
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุใช้มีดไล่ทำร้ายคนในบ้านนะแล้วก็จับกลุ่มได้
แล้วก็เอาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะพ่อของผู้เสียชีวิตเขาบอกแบบนี้ว่า
ผู้ก่อเหตุแอบเข้ามาที่บ้านด้านหลังบ้านนะในมือเนี่ยถือมีดเข้ามา
จากนั้นก็วิ่งเข้าไปไล่แทงคนในบ้านตนเองก็วิ่งออกมาเจอผู้ก่อเหตุ
พอดีกำลังปั้มกันกับหลานเขาเองนะคนตายนี่แหละแล้วก็ช่วยกันจับตัว
แล้วก็เอามีดออกจากมือแล้วก็มีคนเจ็บไปสี่คน
ส่วนลูกของเขาก็คือนายวิริยะเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ทางด้านของความคืบหน้าของคดีนะฮะทางด้านน้าของผู้เสียชีวิตเอง
ชื่อว่านายวัญชัยบอกว่าสาเหตุเนี่ยที่เขาแทงกันจนตายเนี่ย
เกิดจากว่าตัวผู้ก่อเหตุมีอาการคุ้มครั่งฟุ้งซ่าน
เหมือนคนไม่ปกตินะทั้งที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาไปซุ่มดูอยู่ก่อนแล้ว
แล้วบอกกับพี่สาวว่าเดี๋ยวอีกสามวันข้างหน้าจะมาฆ่าให้หมดเลย
มีการดึงคอเสื้อขู่ว่าถ้าแจ้งตำรวจเดี๋ยวจะฆ่าให้หมด
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วมาก

แต่ว่าผู้ก่อเหตุบุกเข้าไปที่หลังร้านแล้วก็ไปแทงน้ากับแม่ก่อน

แต่แฟนเขาก็ถูกแทงล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
อันนี้ก็สามารถจับตัวได้แล้วแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ